เกิดเหตุคุณตาวัยเจ็ดสิบสองปีใช้มีดพับแทงเข้าที่หน้าอกตัวเอง

ลูกชายของคุณตาบอกว่าพ่อมักจะเมานะฮะจนมีปากเสียงกับคนในบ้าน
คาดว่าการก่อเหตุครั้งนี้เพราะน้อยใจ
ก็เลยก่อเหตุสลดขึ้นมานะครับ
ตำรวจสพนแคร์รับแจ้งเหตุคนฆ่าตัวตายที่บ้านพัก
ผู้เสียชีวิตก็คือนายบุญเลิศศรีราพฤกษ์อายุ เจ็ดสิบสอง ปี
เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านของเขาเอง
บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยทับหนึ่งสาม นะครับหมู่ แปด ที่ตำบลหนองปลาหมออำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี
สภาพศพก็พบรอยถูกแทงที่อกซ้าย
ด้วยของมีคมบาดแผลลึกประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตรนะครับ
ที่พื้นหน้าบ้านมีรอยเลือดหยดเป็นทางยาวห่างจากศพประมาณยี่สิบเมตร
พบมีดพับเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งอัน
สอบถามคนในบ้านญาติของผู้เสียชีวิตทราบว่าในบ้านอยู่ด้วยกันสามคน
ก็คือผู้เสียชีวิตคุณตาวัยเจ็ดสิบสองเนี่ยนะครับ
แล้วก็ภรรยาอายุ หกสิบเก้า ปี แล้วก็ลูกชายอายุ สี่สิบสาม ปี

พ่อนั่งดื่มเหล้าอยู่ข้างรั้วกำแพงบ้าน
พอเมาได้ที่ก็บ่นก็ด่าคนในครอบครัว
ซึ่งทุกครั้งพอพ่อเมาก็จะเป็นแบบนี้เสมอ
ชอบต่อว่าชอบด่าคนในบ้านอยู่แล้ว
ทีนี้ก็ไม่มีใครสนใจนะฮะ
กระทั่งพ่อหยิบมีดพับแทงเข้าที่หน้าอกตัวเอง
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากความเมา
แล้วก็น้อยใจคนในครอบครัวแล้วก็อาจจะเครียดนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุที่หน้าบ้าน
มีข้าวของกระจัดกระจายคล้ายมีการต่อสู้กัน
แล้วก็มีดพับมันตกห่างจากศพค่อนข้างไกล
คือตกอยู่ประมาณเกือบยี่สิบเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การใดทั้งสิ้น
หลังจากนี้จะเรียกผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
คนในครอบครัวมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็หาหลักฐานต่างเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ส่วนศพยังส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตอยู่นะครับ